ซึ่งภาพรวมบรรยากาศในการเข้าไปยื่นหนังสือด้วยการส่งตัวแทนเข้าไป
ดูเหมือนว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในเบื้องต้นนะคะ เรียบร้อยดีครับ
ไม่ได้มีเหตุการณ์ปะทะรุนแรงอะไรกันก็ใช้การเจรจาเป็นหลักค่ะนะฮะ
สุดท้ายก็สามารถที่จะส่งตัวแทนเข้าไปได้สองคน นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็รออยู่อย่างสงบนะคะบริเวณจุดที่มีการกั้นเอาไว้ด้วย
ใช่ครับ ค่ะ นี่ฮะเราก็กำลังรอติดตามภาพบรรยากาศอยู่ที่เห็นนะ
เป็นบรรยากาศสดเลยครับคุณผู้ชมติดตามพร้อมกันเลย
ตอนนี้เราก็ได้เห็นไปพร้อมกันนะฮะนี่ นะฮะ นี่ค่ะครับ
นี่เป็นช่วงการเจรจาแล้วก็ทำความเข้าใจนะฮะครับมีรุ้งยืนคุยอยู่นะฮะ
ก็ท่ามกลางสื่อมวลชนที่ร่วมสังเกตการณ์แล้วก็เก็บภาพมานะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้สื่อเข้าไปสังเกตการณ์ได้ด้วยครับ
นี่เป็นตอนก่อนที่จะได้เข้าไปนะฮะ ก่อนที่จะได้เข้าไปนะครับ ใช่ฮะ
ตอนนี้ได้ได้เข้าไปแล้วนะครับ อยู่ในช่วงการเดินเข้าไปนะครับ

นั่นเท่ากับว่าการเคลื่อนขบวนไปตรงอื่นก็คงจะไม่มีแล้วล่ะ
ไม่ไป ทำเนียบแล้วนะฮะ นะฮะอยู่ที่ว่าถ้าได้ไปยื่นหนังสือที่ด้านในเรียบร้อยแล้ว
นะครับ พอกลับออกมาเนี่ย การแจ้งการบอกต่อกับทางมวลชนเนี่ย
แล้วก็ข้อเรียกร้องต่างที่ได้ยื่นไปแล้วเนี่ย
ทางแกนนำผู้ชุมนุมจะมีท่าทีอย่างไรต่อ ครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าฟังจากการแถลงข่าวของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ที่เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ก่อนจะถึงวันชุมนุมใหญ่สิบเก้ากันยายนนะนะ ค่ะ
บอกว่าหนังสือข้อเรียกร้องที่จะยื่นไปยังรัฐบาล

เมื่อยื่นแล้วนะครับก็จะให้เวลาสามสิบวัน ค่ะ
ในการที่จะดำเนินการตามข้อเรียกร้อง อืม
หลังจากนั้นถ้ายังไม่มีอะไรคืบหน้าออกมาเนี่ย ก็จะมีการชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ นะฮะซึ่งตรงนี้ต้องรอฟังนะครับ
หลังจากที่ รุ้งปนัสยา กับ ตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมอีกหนึ่งคน ค่ะ
รวมเป็นสองคนได้เข้าไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องกับท่านประธานองคมนตรี

แต่ว่าจะยื่นกับใครอันนี้ต้องรอฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ ใช่ครับ
หลังจากนั้นแล้วเขาจะมีท่าทีอย่างไรต่ออีก ค่ะ
นี่เป็นช่วงที่เจรจาในช่วงแรกนะครับ ใช่ครับ
อีกฝากฝั่งหนึ่งแก่นำที่ไปด้วยเนี่ยก็อยู่ด้านนอกนะฮะ
อยู่บนรถขยายเสียงนะฮะทนายอานนท์เองก็
พอรุ้งส่งสัญญาณว่าได้เป็นตัวแทนเข้าไปแล้วก็ต้องประกาศให้กับมวลชนได้รับทราบกัน
แล้วก็รออยู่ด้านนอกรอฟังท่าทีว่าได้ไปยื่นกับใครนะฮะ
นี่เป็นช่วงการเจรจาด่านที่สอง นะ ครับ ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่คงจะต้องมีการวางกำลังกันเป็นจุดจุด หลายชั้นเหมือนกันฮะ
เป็นชั้นชั้นไปนะครับ เดี๋ยวฟังหน่อยแล้วกันนะฮะ

ขั้นตอนนะฮะ ก็สรุป สรุปนะฮะว่า
ว่าน้องจะยื่นก็ยื่นพี่ก็จะรับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าน้องบอกว่า
ไม่ยื่นเพราะว่าน้องไม่ไว้ใจพี่ก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่พี่คุยไม่รู้เรื่องพี่ก็พูดแค่นี้ ไม่อยากคุยไม่รู้เรื่องค่ะ

แล้วไงว่า อ้าวก็ต้องเป็นขั้นตอนสำนักงานแห่งชาติเนี่ยเขาก็จะพิจารณาดำเนินการ สำนักงานแห่งชาติไปนะฮะ ครับ ก็ ก็เดี๋ยววันนั้นเนี่ยก็จะ

บอกว่าอยากเจอพี่พักกระพงศ์ ได้ได้
ครับนะฮะ ครับผม เราเก็บไว้อันหนึ่งใช่ไหม เราเก็บไว้อันหนึ่ง
หันมาได้ไหม อันนี้คือให้พี่ทั้งหมดใช่ไหม หันมาได้ไหมฮะหันมาได้ไหม

ลุงลุงหันให้กล้อง โทรศัพท์ตามโทรศัพท์ตามหน่อยโทรศัพท์ตามหน่อย ลุงหันมาฝั่งนี้ได้ไหม เออเดี๋ยวหนูอ่านให้พี่ฟังก่อนละกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นช่วงที่มีการยื่นหนังสือนะฮะครับ คือที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือท่านผบชนนะฮะค่ะอืม
ซึ่งพอมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยที่ตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมได้เดินเข้ามาแล้วเนี่ย
แล้วก็ชี้แจงอธิบายทำความเข้าใจให้ฟัง
บอกว่าถ้าจะยื่นหนังสือก็ยื่นผ่านท่านได้

ก็มีการพูดคุยทำความเข้าใจกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่สุดท้ายแล้ว
ณขณะนี้นะครับตัวแทนของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ในนามกลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนรัษฎรเนี่ย
ได้เข้ามาสองคนนำโดยคนนี้นะฮะก็คือคุณรุ้งปนัสยา
ก็ตัดสินใจถ้าถ้าดูจากตรงนี้นะก็คือตัดสินใจ
ยอมที่จะยื่นหนังสือผ่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ค่ะ ใช่ครับ
หลังจากก่อนหน้านี้บอกว่าต้องการยื่นหนังสือถึงท่านประธานองค์คมนตรี
ต้องการเข้าไปที่ธรรมเนียบองคมนตรี
แต่ดูแล้วก็น่าจะตกลงกันได้เจรจากันได้ว่าเข้ามาถึงจุดนี้
แล้วยื่นผ่านพบชน ครับณขณะนี้ก็เลยกำลังจะ
ตอนนี้กำลังอ่านนะฮะสิบข้อเรียกร้องต่าง
ตามหนังสือที่เขาต้องการยื่น นะครับ ค่ะ
หลังจากนั้นก็คงจะยื่นให้กับพบชน ใช่ฮะ อ่านให้กับผบชนได้ฟัง
แล้วสื่อมวลชนก็เป็นสักขีพยานว่าได้อ่านแล้วแล้วก็ยื่น
ทั้งหมดทั้งมวลตามข้อเรียกร้องที่ได้แจ้งไปนะครับ
ท่านผบชนก็ยืนฟังแล้วก็บอกว่าถ้าจะยื่นก็ยื่นผ่านพี่นะฮะ
ผมก็ต้องทำตามขั้นตอนยื่นผ่านผมผมก็จะไปยื่นต่อ
ตามที่คุณเรียกร้องมานะฮะแล้วก็มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ยืนอยู่ที่บริเวณด้านหลังด้วยนะครับที่มายืนรอฟังการอ่านข้อเรียก
ทั้งสิบข้อของรุ้งซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
สุดท้ายแล้วนะฮะรุ้งก็ไม่สามารถจะฝ่าแนวกั้นแนวที่สอง
ไปได้ไกลกว่านี้แล้วคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ต้องยื่นตรงนี้เลยนะฮะ
กับทางด้านของท่านพลตำรวจโทษพระกระพงพงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ที่เป็นตัวแทนมารับมอบไปนะครับ ค่ะ อืม
นี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศในการอ่านข้อเรียกร้อง นะคะ ใช่ครับ นะฮะ
ก็คงต้องยื่นผ่านพบชนไป ตรงนี้เลย ตอนนี้ก็คงจะอ่านข้อเรียกร้อง
เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เก็บหนังสือข้อเรียกร้อง
ใส่ซอง แล้วคงยื่นให้ท่านพบชน นี่ฮะ ครับ
เป็นจังหวะอีกอีกมุมหนึ่งอะนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องรอฟังว่าเมื่อได้ยื่นหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่ะ
ทางแกนนำจะออกไปบอกผู้ชุมนุมแล้วก็มวลชน
เกี่ยวกับท่าทีจากนี้ไปอย่างไร นะฮะ นั่นสิฮะ
จะชุมนุมกันต่อหรือจะ ยอมกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังคำตอบกันใหม่หรืออย่างไร
หรือว่าจะเจรจาปลาใสกันตลอดทั้งวันนี้ก่อนที่สนามหลวงซึ่งก็ตั้งเวทีไปแล้ว
นะฮะเดี๋ยวคงจะได้มีท่าทีออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่เคลื่อนขบวนเมื่อช่วงเช้านะครับหลังจากที่มีการร้องเพลงชาติกันเสร็จสิ้นเนี่ย
ทางผู้ชุมนุมก็ยืนยันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
ว่าการเดินทางจะไปยื่นข้อเรียกร้องเนี่ยก็ต้องการยื่นอย่างสันติวิธีนะครับ
แล้วก็ตกลงกับผู้ชุมนุมว่ายังไงจะต้องไม่มีการปะทะไม่มีการเผชิญหน้า ค่ะ
จะต้องกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ก็คือไม่ได้ไปทำเนียบ แล้วก็ประกาศว่าต้องการมุ่งมายังทำเนียบองคมนตรี ไม่ได้ไปทำเนียบรัฐบาลนะครับ ค่ะ
แล้วก็นำมาสู่จุดณตรงนี้ตามภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ นั่นก็คือการยื่นข้อเรียกร้อง ค่ะ
เดี๋ยวลองลองฟังการพูดคุยหลังจากนี้อีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ก็น่าจะกำลังพูดคุยกันต่ออยู่
การเจรจาแล้วค่ะแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเป็นไปอย่างสันติตามที่เขามีการแสดงเจตนารมณ์เอาไว้จริง

คือเมื่อสักครู่นี้เหมือนกับว่ารุ้งมนัสยาจะถามท่านพบชน

คือบรรยากาศก็ดูละมุนละม่อมแล้วก็น่ารักดีใช่ไหมฮะ
อย่างที่ทางรัฐบาลหรือว่าทางตำรวจเองก็บอกอยู่ตลอด
ว่าผู้ชุมนุมในครั้งนี้ก็เหมือนลูกเหมือนหลาน เหมือนลูกหลาน
เดี๋ยวฟังบรรยากาศตรงนี้นิดนึงกันแล้วกันนะฮะ
ก็เป็นการยื่นหนังสือไปแล้วก็ให้สื่อมวลชนเก็บภาพ
เป็นสักขีพยานว่ารุ้งตัวแทนของกลุ่มผู้ชมนุม
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ใช้ชื่อว่า สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรเนี่ยนะฮะ
ก็ยื่นเรียบร้อยแล้วกับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
แต่ว่าจะถือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการหลังจากยื่นไปแล้วหรือเปล่า
อย่างไรนี่เดี๋ยวต้องตามกันต่อแบบวินาทีต่อวินาทีนะ
แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งด้านหลังสื่อมวลชนเนี่ยโอ้โหผู้ชุมนุมบอกว่าอยากจะเห็นภาพนี้
มองไม่เห็นมันไกลเหลือเกินครับก็มีการโหมีการฮือกันเล็กน้อยแหละครับ
ด้านหลังสื่อมวลชนเพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนกำลังล้อมวงนี้อยู่
ผู้ชุมนุมด้านหลังก็เลยไม่ได้มองเห็นว่าขั้นตอนการยื่นเป็นยังไงนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานตอนนี้ได้รับหนังสือข้อเรียกร้อง
จากทางตัวแทนของผู้ชุมนุมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้เดินกลับไปแล้วนะฮะ
เดินเข้าไปที่จุดด้านในแล้ว ส่วน รุ้งปนัสยาเนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ยฮะ
ถ้าท่านยังพอมองเห็นนะฮะจะเห็นว่ายังอยู่ตรงกลางตรงช่างภาพเยอะนี่แหละนะครับ
จากนี้ก็อาจจะมีการให้สัมภาษณ์นะครับนี่ฮะอยู่ระหว่างการให้สัมภาษณ์นะฮะ
แล้วเดี๋ยวก็คงจะเดินทางกลับไปที่ตรงกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่
นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาตามกันต่อกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าความเคลื่อนไหวณจากนี้ก็ยังคงต้องตามต่อนะฮะ
ว่ามวลชนต่างการชุมนุมต่างเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรต่อไป